บอกว่าเตือนพี่ป้านานาที่ดูอยู่ตอนนี้เลยค่ะ
มิจฉาชีพมันชุกชุมจริง

จะโดนมิจฉาชีพหลอกคุณผู้ชม
ดาราดังที่ว่าเนี่ยก็คือคู่รักคู่นี้เลย

เราก็จะต้องดูให้ดีแล้ว ก็ดีเลยพูดไปเงี้ยจะได้เป็นวิทยาทานให้กับคนอื่นด้วย ต้องต้องคัดนิดหนึ่งคัดนิดหนึ่ง เรื่องนี้ต้องเตือนเลยนะคุณผู้ชมเพราะว่าพี่ป้านาที่ดูทีวีอยู่บ้านเนี่ยค่ะ
คือบางทีสไลด์ดูไอจงไอจีเฟซบุ๊กนะคะเห็น
จะโอนตังค์เนี่ยต้องดูรายละเอียดก่อนคุณผู้ชมต้องเช็คก่อนนะคะสมัยนี้มันเช็คได้
ส่งไปให้หลายคนแล้วก็เป็นรูปซ้ำใช้วนไปวนมาอันนี้ต้องเช็คให้ดีๆก่อนนะคุณผู้ชม ฝากความเป็นห่วงจริงๆจากบันเทิงไทยรัฐคุณผู้ชมค่ะ
ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์